คุณผู้ชมครับเรื่องของการคมนาคมลงพื้นที่ภาคใต้นะครับ
แล้วก็จากภาคใต้ไปจังหวัดต่างนั้น
ตอนนี้เรื่องของเส้นทางการบินต้องตรวจสอบเช็คให้ดีนะครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นท่ากัศยานชุมพรสุราธานีระนองนครศรีธรรมราช
ตอนนี้เตรียมแผนเผชิญเหตุแล้ว
และที่นครศรีธรรมราชงดขึ้นบินแล้วนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์คือฟ้าฝนมันก็ไม่เป็นใจนะคะ

ที่ท่ากัศยานนครศรีธรรมราชนะคะ มีการประกาศ
ระงับการให้บริการสนามบินชั่วคราวในวันนี้ค่ะ

รวมถึงมีประกาศยกเลิกเที่ยวบิน
ที่เข้าและออกท่ากัศยานนครศรีธรรมราช

จริงแล้วนะครับเครื่องบินที่จะขึ้นลงที่นครศรีเนี่ย
จะมี ยี่สิบสี่ เที่ยวบินต่อวัน
แต่ตอนนี้งดหมดเลยทั้งสามสายการบินเลยนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งผู้โดยสารที่ได้จองตัวล่วงหน้าไว้แล้ว

ขอให้ไปใช้บริการที่สนามบินจังหวัดใกล้เคียง
ก็คือที่ท่ากาศยานตรังแล้วก็ท่ากาศยานสุราธานีนะคะ
ล่าสุดค่ะทางกรมท่ากาศยาน
ก็มีการกำหนดให้ท่าอากาศยานสุราธานีเนี่ย
เป็นสนามบินสำรองสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินในครั้งนี้ด้วยนะคะ
สำหรับสายการบินที่ยกเลิกเที่ยวบินในวันนี้เนี่ย
ประกอบไปด้วยนกแอร์แปดเที่ยวบินต่อวัน
ส่วนการเปิดให้บริการอีกครั้ง

ก็ยังไม่สามารถระบุวันเวลาที่แน่ชัดได้นะคะ
จะต้องตรวจสอบสถานการณ์กันวันต่อวันชั่วโมงต่อชั่วโมง
โดยสิ่งสำคัญยึดความปลอดภัยสูงสุดของผู้โดยสารเป็นหลักนะคะ
ซึ่งก็จะมีการแจ้งให้ทราบในระยะต่อไป
ส่วนผู้โดยสารที่ต้องการเปลี่ยนแปลงการเดินทาง

สามารถติดต่อได้กับสายการบินที่ได้สำรองที่นั่งเอาไว้